คุณผู้ชมคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะ
ที่อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมามีผู้ชายมาคนเดียวเลย
ก็ใส่แจ็คเก็ตสีดำถือมีดเข้ามาเนี่ยแล้วก็เข้าไปในเคาน์เตอร์
แล้วก็ไปแทงพนักงานร้านสะดวกซื้อจนเขาต้องเนี่ยเย็บไปหกเข็ม
แต่ว่าเบื้องต้นพนักงานก็อาการปลอดภัยแล้วนะ
แต่ว่าคนร้ายก็ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปนะคะ

มีดออกมานั่น อ๋อทำไมไปล็อกไว้ทำไมอะ

ไอ้ผู้หญิงมันไปกอดเขานี่ก็โดนแทงเลย

ใช่ ตู้มันปิดแสงขาด
เนี่ยค่ะก็ตามคลิปภาพจะได้ยินเสียงไปด้วยนะ
คือเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วทำไม
พนักงานร้านสะดวกซื้อคนที่รูปร่างอวบหน่อย
ดึงพนักงานอีกคนนึงที่ผมสั้นนะคะดึงเอาไว้

ใช่คือคนร้ายมาแล้วก็พยายามจะเอามีดจี้
คนผมสั้นหลบแล้วพยายามจะข้ามไป

แล้วคนร้ายก็เลยแทงคนผมสั้นไง
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าไปล็อกเขาไว้ทำไม
ไปดึงเขาไว้ทำไมทำให้เขาต้องถูกแทง
เนี่ยค่ะก็เลยมีคำถามมาว่า
อีกคนนึงเขารู้เห็นกับคนร้ายหรือเปล่า
อันนี้เวลาชาวเน็ตเขาแสดงความคิดเห็นกันนะ

แต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
พนักงานสาวผมสั้นที่ถูกแทงเนี่ยนะคะ
เขาก็ปลอดภัยแล้วนะคะเย็บไปหกเข็ม
แล้วการติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุตอนนี้นะคะ
ตำรวจสพศรีดาบอกว่าอยู่ระหว่างการตามตัว
ปมของการก่อเหตุน่าจะเป็นความแค้นส่วนตัว
ไม่น่าจะตั้งใจจะมาเอาเงินเอาอะไร
เพราะว่าไม่ได้มาดึงลิ้นชักเงินอะไรเลย

ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

ใส่หน้ากากปิดบังใบหน้ามาด้วย

แต่อีกมุมนึงเขาก็มองว่า
หรือว่าจังหวะพนักงานอีกคนนึง
ว่าไปเหมือนดึงดึงกอดกอดทำให้เขาถูกแทงเนี่ย

เพราะเพื่อนพนักงานผมสั้นเหมือนกับจะกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปด้วยซ้ำ
แต่ว่าคนร้ายมีมีดอาจจะกลัวเพื่อนถูกแทง

อาจจะตกใจจนทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าอีกทีนึง
แต่เอาเป็นว่าแม่มันแทงกันเห็นเลย

แล้วเนี่ยเขาก็จะกระโดดข้ามไปจังหวะคนร้ายยังอยู่ด้านนอก

คือถ้าเห็นคนร้ายเข้ามาแล้วทำไมไม่ปล่อยให้เพื่อนกระโดดไป

ก็เลยดึงเพื่อนมาก่อนหรือยังไง นะ นะคะ